ช่วงโหราแซบ by หมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์ดวงชะตา
กลับมาลุ้นดวงกันต่อค่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่เดือนธันวาคมกันเลย

เดือนธันวาคมเนี่ยเพื่อนเยอะควรใช้ให้เป็นประโยชน์

คือช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อาจจะต้องลุยเดี่ยวค่ะ
ทำงานเพียงคนเดียวหรือหรือตัวเขาเองอาจจะแบบว่า
ต้องการความเงียบอยู่กับตัวเอง
แต่อยู่กับตัวเองไม่ค่อยดีค่ะมันจะไม่
มันจะจมอยู่กับความคิดของตัวเองคนเดียว

ในเรื่องของการเงินเนี่ย
มักจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้รับเชิญ

คือไม่ได้เชิญเลยมาจังอะไรอย่างนี้นะคะ

หรือถ้าตกงานอยู่เนี่ยหางานยากนะ
คือหมายถึงว่าเราอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำ

บอกว่าอย่าไปอยู่คนเดียวให้ใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์

เปิดใจเปิดใจไปคุยกับคนเขา

คือด้วยความที่อยากอยู่คนเดียวไง
เขาก็จะแบบว่าปีกวิเวกไปจากคนรัก

แต่ถ้าไม่เข้าใจไปมีใครหรือเปล่า

ใช่จะต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
หรือว่าให้ชัดเจนว่าไอ้ที่อยากจะอยู่คนเดียวเนี่ยเพราะอะไร
ส่วนใครโสดก็คืออยู่กับเพื่อนมากกว่าที่จะมีคนรัก

ใช่ ต่อไปเลยคนเกิดเดือนมกราคม
คนเกิดเดือนมกราคม

คนเกิดเดือนมกราคมเนี่ยช่วงนี้ต้องทำงานกับคนหมู่มาก

พอเข้ามาเยอะปุ๊บเนี่ยคนหมู่มากก็เยอะ
แล้วยังจะต้องหาคนช่วยลูกน้องลูกน้องบริวาร
ต้องจัดการให้ดี นะคะ อืม
เปิดฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง
เพราะว่าบางทีคนมันเยอะอะ
ถ้าเราไปขัดเราก็จะลำบาก แล้วเรื่องการเงินล่ะคะ
การเงินก็ดีค่ะเพราะว่างานมันเยอะงานมันเพิ่ม
แต่ ว่ามันมี มันเงินมาแต่ถ้าถ้าสมมุติเกิดเป็นหัวหน้า ลูกน้องเยอะ เงินก็ มา ค่ะ ค่ะ

เรื่องความรัก เรื่องความรัก

มันมันดาวมันหมายถึงครอบครัว

อะไรเนี่ย ไม่ใช่เดือนเกิดแม่

แต่คำว่าคุยไม่ได้แปลว่าจะต้องแต่ง

หรือว่าเราจะเราจะอยู่ด้วยกันเอาไหมอะไร

เพราะบอกว่าไม่เอายังไม่อยากแต่ง ได้

มีนะมีโอกาสมีโอกาส

ใช่ ค่ะต่อไปค่ะผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์

สัปดาห์นี้ยังคงคล้ายเดิม
ก็คือมีชีวิตเดิมเช่นการ
ถ้าสมมุติว่าเรานำเสนออะไรที่ประชุม

สมมติว่าเขายอมรับในในตัวเรา

อย่างนี้งานหนักก็คือยังคงงานหนักอยู่
ยังยังยังทุกอย่างคือยังอยู่เหมือนเดิม อืม
ดาวไม่ค่อยเคลื่อนจริงนะคะถ้าว่างมากว่างจัด ก็ลองไปเรียน
รู้นะอะไรก็ได้หรือว่าคุยคือคืออย่างนี้ออก

ใช่เราจะได้เก็บเกี่ยวข้อมูลเอาไว้

เดือนมีนาคมเนี่ยนะคะเป็นเดือนที่อะไรก็ไม่ชัดเจน

โดยที่ไม่ได้อยู่ที่เรา อยู่ที่คนอื่น เช่น
สมมติว่าเราถูกส่งมาย้ายมาสู่อยู่สาขานี้แล้ว

พอสักสองสามเดือนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
เขาอาจจะถูกย้ายไปอีกสาขาหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้
ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งตัวเราเองเนี่ยเราไม่ได้เป็นคน

เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายคำสั่งอะไรอย่างนี้
ทำให้เราอาจจะหัวหมุนมึนอยู่บ้าง
แล้วเงินอย่างนี้เรื่องการเงินล่ะคะ

รู้สึกว่าการเงินจะมีสติในการใช้มากเลย

และที่ต้องระวังก็คือระวังโดนหลอก

เหมือนเป็นคนคล้อยคล้อยตามเข้าใจ

ใช่ต้องระวังเรื่องเงินเงินทองนิดนึง

ความรักก็เช่นกันด้วยความที่หัวอ่อน

อ่าก็เลยทำให้ถ้าถ้าไปรับคนไม่ดีเข้ามา

ถ้าตอนนี้มีความรู้สึกว่าลังเลกับไอ้คนที่ที่อยู่เนี่ย
ขอให้มีนาเรียกตัวเองนะคะช่วงนี้ว่าน้องมีหนัก

ต่อไปแล้วค่ะสำหรับคนที่เกิดเดือนเมษายน

โอ้โหไม่อยากจะพูดเดือน เมษายน อืม

ถ้าดีเนี่ยมันก็จะดี ถ้าไม่ดีมันก็จะไม่ได้แย่ไปกว่านี้ใช่ โอเคดี ทั้งสามเรื่องเลยใช่ไหมคะการ
ถูกต้องนะคะแต่ว่าให้ระวังเรื่องของการตัดสินใจนิดนึง
โดยเฉพาะการตัดสินใจที่รวดเร็วทันใจปกติแล้วเป็นคนที่ตัดสินใจพึบ อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังอาจจะหาที่ปรึกษาหรือคุยกับใครสักหน่อย
หรือคิดสักสามตลบอะไรอย่างนี้ นี่ต้องบอกว่าอะไรรู้ไหม ตรงไหม
คือเผื่อใครเขามาขอเราแต่งช่วงนี้เราก็ต้องแบบไม่ใช่ว่าต้องคิดนะแต่ต้องปรึกษา

ไปเห็นของปุ๊บเฮ้ยชอบอะ

เพราะฉะนั้นหนักแน่นกันเอาไว้นะคะอย่าเห็นป้ายเซลล์แล้วโดนดูดเข้าไป
อัปเดตกันครบไปแล้วสิบเดือนนะคะเหลืออีกแค่สองเดือนเท่านั้น
และที่สำคัญค่ะประเด็นโหลาแซ่บที่ว่า
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้ที่มีเกณฑ์
ได้ลาบลอยก้อนใหญ่รวยแบบไม่รู้ตัวช่วงหน้า
กลับมารู้กันแน่นอนค่ะ